คุณผู้ชมคะน้ำยังท่วมสูงอยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตร
แล้วชาวบ้านเขาอยู่ที่บ้านไม่ได้อยู่แล้ว

ทีนี้นะตอนนี้มันผ่านมาเกือบสองสัปดาห์แล้ว
ใจชาวบ้านเขาก็ห่วงที่บ้าน
ว่าข้าวของมันโดนน้ำมันจะพังเสียหายไหม
ออกมาขโมยของที่บ้านอีกชาวบ้านก็เลยยิ่งเป็นห่วง
ดังนั้นค่ะช่วงกลางวันแบบนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบ
สถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยนะคะกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอวารินชำราบที่อุบลราชธานี
เชิญค่ะคุณสมศักดิ์ค่ะ เชิญครับ
ผ่านไปแล้วเกือบสองสัปดาห์นะครับแต่ว่าพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีนั้น
ชาวบ้านหลายพื้นที่หลายหมู่บ้านหลายอำเภอหลายตำบลนะครับ
ยังคงต้องจมอยู่กับสายน้ำนะครับ
อย่างเช่นเที่ยงวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ลงพื้นที่
บ้านกุฎปลาขาวนะครับตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบนะครับ
ซึ่งก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับตอนนี้นะครับน้ำก็ยังคงท่วมสูงเฉลี่ย
ประมาณสองถึงสามเมตรนะครับโดยสภาพทั่วไปของหมู่บ้านนั้น
ก็เต็มไปด้วยน้ำถ้าบ้านไหนเป็นบ้านชั้นเดียว
ก็จะถูกน้ำท่วมจนเกือบมิดหลังคานะครับ
แล้วก็วันนี้โชคดีหน่อยครับเพราะว่าน้ำนั้นได้ลดลงประมาณสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านก็ใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็บ้านไหนที่มีสองชั้นนะครับ
ก็ยังจะพอเห็นตัวบ้านแล้วก็มีชาวบ้านบางคนนั้น
ก็ยังคงอาศัยอยู่ที่บ้านเพราะว่าที่ผ่านมานะครับ
ก็มีข่าวว่ามีขโมยขโจรนั้นขึ้นบ้านของชาวบ้าน
ทำให้เรื่องนี้นะครับก็กลายเป็นเรื่องที่ชาวบ้านทุกข์หนัก
เพิ่มขึ้นมาจากเรื่องน้ำท่วมอีกอย่างหนึ่งครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่ที่เขาเป็นชาวบ้าน
ที่ก็เลี้ยงปลาในกระชังนะครับซึ่งพี่เขาก็ได้มาดูปลาในกระชัง
อยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับชาวบ้านกันนะครับ
พี่ครับตอนนี้ ครับสภาพบ้านของพี่เป็นยังไงบ้างครับ ครับ กะโอ้ยกะดีอยู่ครับทั้งการมันมา
การ น้ำขึ้นนี่มันก็กระสร้างปลาก็หลายๆเจ้าอยู่เลยครับแต่ไปเลย ครับ ครับ
แล้วของพี่ยังมีปลาอยู่ยังยังมีอยู่ครบจำนวนที่พี่เลี้ยงไว้ใช่ไหมครับผม
ของพี่ก็มีใช่ไหม อ่าพวกผมเพิ่งย้ายขึ้นไปได้สองวัน วันที่สาม
คืนที่สามนั่นแหละเขามามางัดบ้านงัดเอาแอร์

ง ก็ เจอแล้ว